สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับมีการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดทางคอมพิวเตอร์ซึ่งปัจจุบันนั้นมีรูปแบบที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โดยเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีสาระสำคัญก็คือ
การเพิ่มเติมฐานความผิดและกำหนดโทษผู้ที่ส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์
แก้ไขเพิ่มเติมการกระทำที่ต้องได้รับโทษหนักขึ้น
กรณีการกระทำต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือระบบคอมพิวเตอร์
เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยความมั่นคงของประเทศ
ความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ
โครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะที่ปัจจุบันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
รวมทั้งกำหนดโทษผู้จำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะ
เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด
ผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สี่แสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
หากกระทำความผิดต่อข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
จะได้รับโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สามแสน บาท
แต่หากการกระทำความผิดเป็นเหตุทำให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายต้องโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน บาท
แล้วแต่ลักษณะของฐานความผิดที่เกิดขึ้นครับ